นอกจากดีเบตไทยรัฐที่คนติดตามกันแล้วนะคุณผู้ชมฮะไทยรัฐเนี่ยได้มีไทยรัฐทอล์กที่จะเอาบรรดาแคนดิเดตนายกมาร่วมพูดคุยกัน
ด้วย คนนี้หลายคนอยากฟังท่านครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณฮะ ครับ โอ้
แคนดิเดตของพรรคพลังประชารัฐซึ่งท่านก็เปิดห้องนะ
เปิดห้องต้อนรับทีมงานไทยรัฐทอล์กไปคุยแบบเป็นกันเองกับคุณเรโดครับ
คุยกันสบายทั้งมุมชีวิตส่วนตัวไลฟ์สไตล์และการเมือง
โดยเฉพาะลุคใหม่หลังๆนี่คนสังเกตเห็นแม่ลุงป้อม

แต่งกายซะวัยรุ่นวัยใสเชียว
ลุงป้อมบอกว่าที่พยายามทำตัวให้วัยรุ่นเนี่ย
เอ๊ท่าน ท่านสร้าง ภาพหรือเปล่า นี่เป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดของเรา
ลองฟังท่านฮะ ไม่ใช่นะครับช่วงชีวิตที่
ลุงป้อมดูแข็งแรงมากหน้าใสกว่าในทีวีสิบเท่าเลยนะ

เจ็ดสิบแปด นี่กล่าวว่าให้แก้ตอนนี้อายุเจ็ดสิบแปดแล้ว
เจ็ดสิบ แปด แต่ ยังแข็งแรงอยู่เลย
ก็ก็แข็งแรง แข็งแรงในระดับหนึ่ง ครับ อ่า

ภาพลักษณ์วัยรุ่นมากบุคลิกวัยรุ่นมาก

ความจริงนะผมแต่งตัวอย่างนี้มานานแล้วนะ
ตั้งแต่ว่าเวลาเวลานอกเวลานะ

มานานแล้วไม่ใช่เพิ่งมาแต่งกันนะครับ
มีไม่มีนะครับ ครับ เหรอครับ
ระยะหลังๆมีประชาชนมาหอมแก้มลุงป้อมเยอะเลยนะ
อันนี้มามา เองนะเขามาหอมเองเขินไหม
เขินไหม เขามาขอเองขอขอหอมทีอะไรอย่างเงี้ย
ว่าไปผมก็ไม่อยากให้คนไทยต้องทะเลาะกัน
ถ้าเราไปโกรธกันไปไม่ชอบกันอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ทำให้เกิดความล่าช้า
ในการเจริญเติบโตของประเทศ
นักการเมืองอาชีพในทัศนะของลุงป้อม

ผมว่าถ้าทุกคนได้อย่างผมนะ

โปรดติดตามตอนต่อไป